คุณผู้ชมครับเป็นเหตุที่น่าเสียดายนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปพบเต่ากระขนาดยักษ์เลย
น้ำหนักตัวเกือบร้อยกิโลกรัม
มันนอนตายเกยตื้นอยู่ที่ริมหาดทะเลบ้านบางดี
ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องตรวจสอบสาเหตุว่ามันตายเพราะอะไร

ส่วนที่จังหวัดพังงาใต้เรือประมงไตเรือประมงใจบุญนะครับ
ช่วยเหลือเต่าตะหนุน้ำหนักประมาณสี่สิบกิโลกรัมที่มาติดอวน
สร้างความปราบปลื้มดีใจให้กับชาวประมง
ที่สามารถช่วยเหลือเต่าตะหนุคืนสู่ธรรมชาติได้
เรื่องของเต่าสองตัวตัวหนึ่งรอดตัวหนึ่งตายนะครับ

ชื่อว่าเรือธนากร เก้าสิบเก้า โดยมีนายธนาเกตสะอาดเจ้าของเรือ
ได้เปิดเผยภาพนาทีที่ลูกน้องเรือประมง
กำลังช่วยเหลือเต่าตะหนุออกจากอวนแล้วก็ปล่อยกลับคืนสู่ทะเล
หลังจากนำเรือออกไปหาปลาที่ดอนใหญ่
ห่างฝั่งประมาณ ยี่สิบสาม ไมล์ไปทางเกาะซีมิลัน
ที่ตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงา
ก็สร้างความดีใจให้กับลูกน้องที่อยู่บนเรือประมง
เป็นอย่างมากนะครับก่อนที่จะนำเรือกลับเข้าฝั่ง
นายธนาเจ้าของเรือธนากรเก้าสิบเก้าบอกว่าขณะจับปลาอยู่ในเรือ
ลูกน้องตะโกนขึ้นมาบอกว่ามีเต่าตะหนุติดมาภายในอวน
ไตเรือก็สั่งการให้ลูกน้องช่วยกันเอาออกจากอวนทันที

คาดว่าเต่าตะหนุตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ กิโลครับ
เห็นเต่าก็สั่งลูกน้องว่าให้ให้เอาเอาเอาปล่อยไป
ครับ อืมแล้วทำไมเราเราถึงปล่อยครับ คุณตาเราปล่อย
ก็เห็นว่ามันเป็นมันไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจ
แล้วก็เป็นเราต้องช่วยกันอนุรักษ์มัน
ครับแล้วปกติบ่อยบ่อยไหมครับ
ปล่อยครับผมปล่อยหมดฉลามอะไรผมปล่อย

ก็ดีใจครับถ้าเห็นลูกน้องก็ดีใจทั้งลำ
ก็เมื่อปล่อยไปแล้วนะครับทั้งตัวไตเรือเองแล้วก็ลูกน้องเนี่ย
ก็บอกว่ายินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ช่วยเต่าตะหนุคืนสู่ธรรมชาติ
สำเร็จรู้สึกปราบปลื้มใจ
ทุกครั้งที่ได้ทำการปล่อยสัตว์ทะเลชนิดอื่น
ที่ไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจที่ไม่ใช่สัตว์ที่ต้องจับไปขาย

ชายฝั่งหาดบางดีเสาเผาอำเภอศรีชน
ก็พบซากเต่ากระเพศผู้ขนาดใหญ่มากนะครับ
น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกิโลกรัม
มาติดที่บริมชายหาดทะเลบ้านบางดีหมู่๒

เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้เดินทางมาตรวจสอบซากเต่าตัวนี้
เรื่องต้นคาดว่าตายมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า วัน
ซึ่งนายสมชายฉลาดแถลม
ประธานชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล
แล้วก็ชายฝั่งหาดบางดีสาวเผา
ระบุว่าเป็นเต่ากระที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับ
แล้วก็ได้มีการช่วยกันเก็บซากเต่ากระตัวนี้
ไปตรวจสอบหาสาเหตุการตายที่แท้จริง

เคยปล่อยกลับลงทะเลไปหรือไม่นะครับ